มีคนคอยเช็ดคอยอะไรให้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะอยู่ต่างประเทศ
ตกลงนะครับไม่ใช่ร่างทรงไม่ใช่การเข้าทรงองค์เจ้าอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
เพราะว่ามีผู้ที่เห็นคลิปแล้วก็ออกมาให้ความชัดเจนแล้วว่ามันคืออะไรยังไงกันแน่
โดยนายกรกิจดิตฐานซึ่งเป็นนักวิชาการแล้วก็เป็นบรรณาธิการโต๊ะต่างประเทศ
ที่บอกว่าเป็นคลิปพ่อปู่บาธาเนี่ยความจริงแล้วคลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปพิธีกรรมในศาสนาพรามฮินดูที่บาหลี
ประเทศอินโดนีเซียไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย
แล้วก็ชี้ว่าคลิปที่เห็นไม่ใช่คนทรงไม่ใช่พ่อปู่อะไรทั้งสิ้น
พร้อมกับระบุว่าภาพของชายที่นั่งอยู่บนบันลังนั้น
คือหัวหน้าพรามที่ให้สิทธิ์ล้างเท้าให้
ผู้หญิงจะล้างด้วยผ้าขาวเฉย
ส่วนผู้ชายจะล้างแล้วก็จูบเข้าไปที่เท้าไม่ใช่การอม
ว่าพิธีนี้เป็นการแสดงความเคารพอาจารย์อย่างสุดซึ้ง

จากนั้นอาจารย์จะมอบเครื่องรับรองกับถ่ายทอดวิชาให้เป็นการเฉพาะ
ซึ่งในเรื่องนี้ คุณกรกิจดิษฐานบอกว่ามีเขียนไว้ในหนังสือนะฮะ
แล้วก็เผยด้วยว่าพรามบาหลีจะใส่ใจเรื่องเท้ามาก
พอตะวันพลบเสร็จกิจแล้ว
จะล้างเท้าด้วยน้ำปรุงดอกไม้ทุกวัน
ซึ่งการล้างเท้าแล้วก็จูบเท้าอาจารย์นั้น
เป็นเรื่องปกติในศาสนาพราม

ก็มีการไขข้อข้องใจเพิ่มเติมด้วยนะครับ
กับพิธีกรรมในครั้งนี้นะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ใช่ค่ะไปถามที่พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ
ประธานพระครูพรามแห่งประเทศไทยนะคะ
ท่านก็บอกว่าคลิปที่มีการแชร์กันนะคะ
ดูลักษณะการแต่งกายเป็นไปในลักษณะของศาสนาพรามฮินดู
ส่วนที่บอกว่าเป็นคลิปที่บาหลีก็น่าจะจริงนะคะ
ที่ระบุว่ามีการใช้เท้าเจิมที่ศีรษะและจูบ
ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เข้าใจว่าคนที่ทำคงมีความเลื่อมใสสัทธาต่อพราม
ในฐานะอาจารย์ก็เลยทำแบบนี้นะคะ
ซึ่งในศาสนาพรามมีการกราบเท้าต่ออาจารย์ที่นับถือ
แต่ไม่เคยพบว่ามีการจูบหัวแม่เท้านะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เชื่อแล้วสบายใจก็ทำกันไป
เราก็ไปถามหาความชัดเจนมาให้
เอาเป็นว่าไม่ใช่พ่อปู่ไม่ใช่ร่างทรงอะไรทั้งสิ้นนะครับ